แต่ถ้าจะมีความสุขเพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็ต้องหาอะไรอร่อยทาน

โอ้โห ชอบทั้งหยอดชอบทั้งแคะ

อาจจะไม่เหมาะสำหรับคุณชนะนะคะ

คุณชนะก็

แต่ขนมครกที่ว่านี้เหมาะกับทุกคนนะคะทุกเพศทุกวัยเพราะว่าเป็นขนมที่ทานง่าย
แต่ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะมีขนมครกเจ้านึงนี่เขาขายแบบไม่ธรรมดา
เอาไปเลยจ้ะยกถาดแบบไส้แน่น

ขนมครกยกถาดแบบละมุนละไมละม่อมละเมียดแหมดูน่ารับประทาน ดูสิคะ ฉูดฉาเลยค่ะ
กระบวนการทำของเขานะตั้งเตาร้อนนะแล้วก็เทกะทิลงไป
แล้วก็กลิ้งกลิ้งกลิ้งกลิ้งหน่อยนะให้มันแบบ ใช่เคลือบไปทั่วทั้งกระทะแล้วก็ใส่ไส้ลงไปเลยค่ะว่าจะเป็นไส้เผือกใส่ข้าว วิธีการ
ดไส้ผักก็แล้วแต่แต่ดูสิ
เขาใส่แบบคูณแบบนี้

ทั้งหมดเนี่ยเก้าไส้เออลูกค้าเขาก็เลยติดอกติดใจ
เพราะไม่เคยเห็นขนมครกร้านไหนเครื่องแน่นขนาดนี้
ถึงขั้นว่าต้องเปิดจองรับออเดอร์ล่วงหน้า
ใครอยากกินอยากสั่งเนี่ยสั่งผ่านโซเชียลมีเดียก่อนก็ได้เลยนะ
ร้านเขาเด็ดแบบนี้เราก็ต้องไปพูดคุยกับเจ้าของล่ะ
นั่นก็คือคุณพี่ผ่องอำภัยบุญนาดี
พี่เขาก็เล่าให้ฟังว่าที่บ้านเนี่ยนะชื่นชอบการกินขนมครกมาก
ไปที่ไหนตำบลใดเมืองอะไรก็แล้วแต่ต้องไปแสวงหาขนมครก
ที่ไหนเด็ดที่ไหนดีที่ไหนอร่อยไปมาหมดค่ะ
จนกระทั่งไปสะดุดตาสะดุดใจ
ความอร่อยของร้านขนมครกแห่งหนึ่งที่จังหวัดสมุทรสาคร
หลังจากนั้นก็เลยรู้ว่านี่แหละคือรสชาติที่ใช่
เลยไปขอเรียนวิชาการทำขนมครกสูตรนี้
กลับมาเปิดที่ขอนแก่น ดีจัง
พูดเลยว่าการลงทุนครั้งนี้คุ้มค่ามาก
เอามาเปิดที่ขอนแก่นแล้วขายดิบขายดีอะค่ะ
ส่วนราคาขายนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าแหมคุ้มจริง
เพราะว่าเริ่มต้นเพียงชุดละแปดสิบบาท
แต่ถ้าใครซื้อแบบยกถาดเครื่องแน่นเอามาหมดเลยเนี่ยนะคะ
ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้น

ยกมาทั้งครกเลยจริงนะคะเอามาเป็นถาดเหมือนพิซซ่าเลยนะคะ

เขียนอวยพรวันเกิดด้วยเหรอคะอันนี้
ไม่ใช่ค่ะอันนี้คือเป็นการตกแต่งเฉยมีไส้ลูกเกดอยู่ตรงกลาง

คุณชิสากำลังจะบอกว่าในแต่ละวันเขาจะมีพิเศษให้
มีพิเศษมีจำกัดจำนวน
พันละ สามสิบถึงสี่สิบ ถาด สามสิบถึงสี่สิบ ถาดเท่านั้น
อยากกินมากลิ้นพันกันแล้วนะคะ
ที่ต้องจำกัดจำนวนเนี่ยเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยนะคะ
มันใช้เวลาเหมือนกันถาดหนึ่งใช้เวลาประมาณยี่สิบ

ก็เลยจะต้องประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ถาด
ใครอยากจะไปลิ้มลองความอร่อยขนมครกยกถาด
ที่ให้ไส้แบบจุใจเครื่องแน่นแบบนี้
ต้องแนะนำนะคะว่าไปสัมผัสด้วยตัวคุณเอง

อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเด้อพ่อแม่พี่น้อง เฮ้ย

ราคา๑๒๐บาททั้งถาดคุ้มนะ
ขนมครกถ่านเนี่ยเราก็เคยเล่ากันมานะ
ว่ามันก็มีแหละหลายร้านเขาก็ทำกัน
ขนมครกถาดหน้าข้าวเหนียวทุเรียน
หน้าข้าวเหนียวมะม่วงไอ้ที่เขาไม่ทำกันอะ

เอาจริงไอ้ที่เขาไม่ทำบางทีมันกินไม่ได้เปล่า

มันก็อาจจะทานได้เพราะมันเป็นกะทิเหมือนกัน
เป็นหน้ามะม่วงน้ำปลาหวาน
อันนี้ไม่น่าได้

เออเอาเป็นหน้าแบบไอ้ข้าวเหนียวทุเรียนเนี่ยพอ
เข้าใจ ข้าวเหนียวทุเรียนกับกะทิเนี่ยเข้าใจ ไปได้อยู่

แต่ว่ามะม่วงน้ำปลาหวาน